เอามาดูเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาร้องเรียนเอาไว้นะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะเขาบอกว่าอยู่บ้านอยู่ดีๆนี่แหละ
จู่มีกลุ่มตำรวจมาหาที่บ้านมากันห้านายนะคะบอกขอตรวจค้นหน่อย
คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดโอ้ยตกใจค่ะและด้วยความบริสุทธิ์ใจ
คุณตำรวจเข้าไปตรวจเลยไปค้นให้มันทุกซอกทุกมุมเลย
เพราะว่าดิฉันไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดแน่นอนนะคะ
แต่ว่าพอผ่านไปค่ะตำรวจออกมาแจ้งคุณเกี่ยวข้อง
เพราะว่าผมไปพบเงินที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้ในช่วงของการล่อซื้อยาเสพติดในกระเป๋าเงินของคุณ
ผู้หญิงคนนี้ตกใจสิคะด้วยความกลัวนะคะแล้วก็ยังไม่แน่ใจข้อมูลอะไร
ตำรวจห้านายค่ะพากันไปเคลียร์ที่สถานีตำรวจแล้วก็บอกว่า
ขอหกหมื่น แลกกับการปล่อยตัวแลกกับการจบคดีนี้ทั้งหมด
มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าคุณให้ผมมาหกหมื่น โอ้โห
แต่ช่วงนั้นไงคะแม้ว่าตัวเองจะบริสุทธิ์ใจแต่ก็ต้องให้อะค่ะ
มันตกใจอะตอนนั้นน่ะเธอให้ไป
จับติดคุกอะ ใช่ก็เลยให้ไปหกหมื่นนะคะสรุปสุดท้ายถูกปล่อยตัวกลับมาที่บ้าน
โอ้ยบ้านมีกล้องวงจรปิดค่ะโชคดีมากมากนะคะ
เปิดภาพดูเห็นเลยว่าเกิดการยัดเงินกันขึ้นไม่ได้ยัดยานะ
แต่เป็นการยัดเงินกันเกิดขึ้นนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
จะเห็นว่าตำรวจนายนี้นะคะเอาของอะไรบางอย่างออกจากกระเป๋าสะพายข้างของตัวเอง
แล้วก็เอามาวางบนเตียงไม้จากนั้นค่ะล้วงกระเป๋าเสื้อด้านซ้าย
เอาบางอย่างออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเงินของผู้เสียหาย
เห็นไหมคะจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอยู่เนี่ยยัดเงินใส่กระเป๋าเขาแล้ว
สลับสลับนะ ใช่แล้วก็เอาเงินของผู้เสียหายซึ่งอยู่ในกระเป๋าเป็นแบงค์เดียวกัน
ลักษณะสีแดงเหมือนกันเอามาใส่กระเป๋าตัวเองสลับกัน
เพราะว่าถ้าเอาไปยัดเขาอย่างเดียวเดี๋ยวพอนับเงินเอาทำไมเงินมันเยอะขึ้นมันผิดสงสัย
จะต้องเอาจำนวนที่มันเท่ากันสลับกัน
จากนั้นเนี่ยค่ะก็เกิดการแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกันขึ้น
แล้วก็เกิดการเรียกรับเงินหกหมื่นบาท
ไปถามผู้หญิงคนนี้นะคะที่ถูกกระทำลักษณะนี้
บอกเกิดขึ้น ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
หลังจากได้รับเรื่องก็ลงพื้นที่นะ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดเกิดเหตุภายในบ้านพัก
โดยมีภาพกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุ
บอกว่านี่แหละเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่จะเอาไปร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะคะ

มีกลุ่มผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจมาขอตรวจค้นในบ้าน
ต่อมาค่ะหลังจากที่บอกว่าพบบางอย่างในกระเป๋าสะพาย
ก็ถูกควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจภูทรศรีวิลัย
และได้เข้าไปข้างในถ้าได้เข้าไปข้างในแสดงว่าต้องเป็นตำรวจ
ถ้าเป็นมิจฉาชีพแต่งตัวเป็นตำรวจเข้าสถานีตำรวจไม่ได้นะ

แต่พอถึงสถานีตำรวจนี่แหละค่ะก็ถูกเรียกรับเงินหกหมื่น
ช่วงนั้นเธอบอกเธอตกใจโทรหาลูกชายค่ะ
ลูกชายก็ตกใจเหมือนกันต่างคนต่างตกใจ
แต่ก็ต้องช่วยแม่นะวินาทีนั้น

เอาเงินมาเลยหกหมื่นมาให้ตำรวจห้านายนี้เพื่อแลกกับการปล่อยตัวแม่
แต่ทีนี้ค่ะที่มันน่าสงสัยคือจุดรับเงิน
คุยกันในสถานีตำรวจแต่จุดรับเงินมารับเงินนอกสถานีตำรวจ

หลังจากรับเงินพาเธอมาส่งที่บ้านเรียบร้อย

ข้อเสนอว่าถ้าอยากกลับบ้าน
เอาเงินหกหมื่นมาประกันตัวแม่กลับบ้าน
แม่เลยขอเบอร์โทรศัพท์ของเขาเขายึดโทรศัพท์แม่
เขาเลยเอามาให้แม่พูดคุยกับลูก
คือคุณนึกสภาพนะสมมุติครอบครัวนี้เขาไม่มีเงินอะ ทำยังไง เออนั่นสิ
ติดคุกใช่ไหม เออ โดยโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่อง โดยถูกดำเนินคดีเหรอ
ไม่ได้ก่อใช่ไหม เออนั่นไง อืม แล้วถ้าไม่มีภาพกล้องวงจรปิดอะ อ่า
ถือว่ารอบครอบนะบ้านหลังนี้นะติดกล้องวงจรปิดดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
เพราะว่าภัยจะมาถึงคุณเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะเอาอย่างแรกเลยตรวจสอบกันก่อนว่า
ห้าคนนี้ที่เข้ามาในบ้านกลุ่มผู้ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจตำรวจจริงหรือเปล่า
สรุปแล้วเป็นแบบนี้นะคะพลพลตำรวจตรีพลัดวิเศษสิงห์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ
เปิดเผยว่าข้อแรกก่อนเป็นตำรวจจริง และทำผิดจริงไหมไปยัดเงินเขาจริงไหมเนี่ย
ต้องผิดแล้วล่ะ หลังจากตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงปรากฏว่ามันมีมูลค่ะ ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงด้วย
ได้แจ้งข้อกล่าวหาตำรวจชุดจับกลุ่มทั้งห้านายแล้วได้แก่
ร่วมกันใช้อำนาจตำแหน่งโดยมิชอบ ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น
ร่วมกันข่มขืนใจหรือขู่เข็นผู้อื่นให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน
ร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยมิชอบ
นี่คือข้อหาเบื้องต้นของตำรวจกลุ่มนี้นะคะมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
บอกว่าตำรวจที่ถูกกล่าวหาค่ะมียศดังต่อไปนี้ร้อยตำรวจเอกหนึ่งนาย
ดาบตำรวจสองนายสิบตำรวจโทหนึ่งนายและสิบตำรวจตรีหนึ่งนาย
นายตอนนี้นะคะถูกย้ายไปอยู่ขอนแก่นระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา
ส่วนอีกสี่นายถูกคำสั่งย้ายไปช่วยงานที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ
ก็คือย้ายกลับเข้าศูนย์แต่ว่าไม่ได้ไปไกลนะศูนย์ก็คือในจังหวัดของตัวเองนั่นแหละ
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงขอให้ดำเนินการให้ด้วยนะ
การลงโทษอย่าแค่ย้ายนะครับถ้าเกิดผิดแล้วก็ต้องเอาให้มันจริงจังนะ